คุณผู้ชมฮะเราไปดูบรรยากาศของการเตรียมพร้อมในการชุมนุมกันบ้างนะครับ
ซึ่งกลุ่มดาวดินและก็เครือข่ายคณะราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภาคอีสานเนี่ยเตรียมพร้อมแล้วนะ
เดินทางมาถึงจุดนัดหมายเพื่อมาเตรียมการนะครับ
โดยนำอุปกรณ์เต็นท์มาปักหลักแล้วก็จะค้างคืนบริเวณโดยรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยด้วยนะฮะ
และยืนยันว่าจะมีมวลชนมาอย่างหนาแน่นแน่นอนนะครับ
ติดตามการรายงานได้จากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
รายงานมาจากที่รอบอนุสาวรีประชาธิปไตยครับเชิญครับ
ค่ะบรรยากาศที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเริ่มที่จะมีความคึกคักแล้วนะคะ
เพราะว่ากลุ่มดาวดินค่ะได้เดินทางมาจากภาคอีสานค่ะ
ทยอยเดินทางมากางเต็นท์ปักหลัก
รอการชุมนุมใหญ่ที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะ
แล้วก็คาดว่าในช่วงเย็นวันนี้นะคะก็จะมีมวลชนมาเพิ่มเติม
ทำให้การชุมนุมมีจำนวนคนมากยิ่งขึ้นค่ะ
กลุ่มดาวดินค่ะเดินทางมาปักหลัก
รอการชุมนุมใหญ่ของคณะราษดรที่ตามกำหนดนะคะ
จะนัดรวมตัวกันที่อนุสาวรีประชาธิปไตยในวันพรุ่งนี้ค่ะ

แต่ว่าแกนนำอย่างนายจตุพัฒน์บุญพัฒน์รักษาหรือว่าไผ่ดาวดินค่ะ
ได้นำสมาชิกของกลุ่มดาวดินเดินทางมาจากภาคอีสาน
เตรียมความพร้อมค่ะกางเต็นท์แล้วก็เตรียมสัมภาระที่ด้านหน้าร้านแมคโดนัลล์
ตรงอนุสาวรีประชาธิปไตยค่ะ
และก็คืนนี้นะคะจะนอนค้างคืนทำกิจกรรมที่ด้านหน้าร้านแมคโดนัลล์ค่ะ
นายอธิพงศ์ภูผิวทนายของกลุ่มดาวดินก็บอกว่า
ช่วงบ่ายวันนี้ค่ะจะมีมวลชนของกลุ่มดาวดินเดินทางมาจากต่างจังหวัดมาสมทบอีกค่ะ
ส่วนการเคลื่อนไหวหรือกิจกรรมที่จะทำในวันนี้ต้องรอมติจากส่วนกลางก่อนค่ะ
เพราะตอนนี้นะคะแก่นำของกลุ่มดาวดินก็ได้ไปหารือร่วมกับแกนนำของคณะราษฎรค่ะ
ส่วนปัญหาของรถสุขาที่จะมาให้บริการในการชุมนุมนั้นก็ยังยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหา
ทางแกนนำได้จัดเตรียมไว้หมดแล้วค่ะขณะที่การกางเต็นท์ปักหลักชุมนุมค้างคืนนั่น
แต่ว่ามีการขออนุญาตจากทางเทศกิจและแหละว่าทางเจ้าหน้าที่เทศกิจของทม.
ก็มีการออกมาชี้แจงไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันค่ะ
ที่เราเดินทางมาจากขอนแก่นก็คือมันเป็นวันที่ฝนตกครับ
ก็เลยไม่มีด่านไม่มีจุดสกัดอะไรครับ

ทั้งนี้ค่ะระหว่างที่กลุ่มดาวดินนำเต็นท์มากางเพิ่ม
ขยายพื้นที่ไปฝั่งป้ายโรงเรียนสตรีวิทยานะคะ
เจ้าหน้าที่เทศกิจก็ได้เข้ามาแจ้งไม่ให้นำสิ่งของมากางหรือวางเพราะผิดกฎหมาย
แต่ว่าแกนนำกลุ่มดาวดินยืนยันว่าจะกางเต็นท์เพราะจะใช้หลบฝนที่จะตกหนักในช่วงเย็นวันนี้ค่ะ
ไปฟังเสียงบรรยากาศช่วงที่มีการแจ้ง ความแจ้งความจำนงของเจ้าหน้าที่เทศกิจกันค่ะ
ฉี่เนี่ยไม่ กฎหมาย เมื่อกี้พี่อ๋อโอเคคือ ไม่พี่ฟังนะการที่จะพี่มาแจ้งข้อกฎหมายกิจจานุเบกษาตามกฎหมายเขาบอกไปแล้ว อ้าวพี่ไม่รู้จักกิจจานุเบกษาคือมันประกาศใช้แล้วกฎหมายทุกอย่างคือเขาต้องประกาศตามกิจจานุเบกษาทุกคนต้องรู้แล้วแล้วพี่มาพูด ประชาชนไม่รู้กฎหมายว่า ซึ่งกฎหมายเขาประกาศมา
ส่วนบรรยากาศโดยรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนั้น

ที่ที่รับผิดชอบอย่างเช่นสนสำราญราชนะคะ

แล้วก็มีตำรวจนอกเครื่องแบบมาเฝ้าสังเกต
การตามจุดต่างๆค่ะขณะที่บรรยากาศโดยรอบนะคะ
อย่างที่ด้านหน้าทำเนียบรัฐบาลนั้นนะคะก็ยังไม่มีการน

กำลังตำรวจเข้ามารักษาความปลอดภัยค่ะ
ทางด้านพันตำรวจเอกวัชวี
ธรรมเสมาค่ะผู้กำกับการสี่กองบังคับการตำรวจสันติบาลสาม
ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ธรรมเนียบรัฐบาล
ก็ได้เปิดเผยว่าในวันพรุ่งนี้ค่ะ
จะมีการเจรจากับทางแก่นนำกลุ่มผู้ชุมนุม
ที่ผ่านมานะคะก็ทางเจ้าหน้าที่ก็มีการ
มีความพยายามที่จะพูดคุยกันมาตลอด
ซึ่งการขอเจรจาในวันพรุ่งนี้ยังไม่ทราบว่าจะมีแนวโน้ม

แต่ช่วงที่กลุ่มผู้ชุมนุมเดินทางออก
เดินขบวนออกมาจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนั้นนะคะ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยสกัดตั้งแต่สะพานผ่านฟ้าลีลาศเป็นระยะระยะค่ะ
และถ้าสามารถเจรจากับทางแก่นนำให้มาทางถนนนครสวรรค์
และให้ใช้พื้นที่ที่อยู่บริเวณถนนพิศนุโลกได้
ทางบชนก็จะนำบารีเออร์มากั้นตรงสะพานชมัยมรุเชษ
เพื่อไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเข้ามายังธรรมเนียบรัฐบาลได้ค่ะ
และช่วงเย็นวันนี้นะคะตำรวจทุกนาย
จะเริ่มเข้าประจำการตามจุดต่างๆในแต่ละตึกในทำเนียบรัฐบาลค่ะ
ค่ะแม้ว่าสายฝนจะเริ่มตกลงมาแล้วนะคะ
ในพื้นที่โดยรอบอนุสาวรีประชาธิปไตยค่ะ
แต่ว่าทางกลุ่มดาวดินนะคะก็ยังมีการตั้งเต็นท์ขยายเพิ่ม
แล้วก็มีการเตรียมความพร้อมสำหรับการค้างคืนในคืนนี้นะคะ

กิจกรรมของกลุ่มดาวดินในเย็นนี้จะเป็นอะไรค่ะ
ทั้งหมดก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าวันนี้นะคะ

รายงานสดจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ
ขอบคุณทีมข่าวนะฮะก็ถือว่าเริ่มแล้วนะ

ในการที่จะชุมนุมใหญ่ในวันพรุ่งนี้
แล้วก็อาจจะมีการค้างคืนของวันพรุ่งนี้ด้วยนะฮะ